ก็ไหนแล้วต่อเรื่องของวัดพระธรรมกายเลย
เมื่อวานี้มีกรณีการโพสต์การเสียชีวิตลงในเฟซบุ๊ก
บอกว่านางสาวพัฒนาเชียงแรงนะครับ
เสียชีวิตแล้วก็มีการขึ้นพาดหัวไว้ว่าแบบนี้

ว่ามีผู้เสียชีวิตภายในวัดแบบนี้
ทางวัดก็บอกว่าเพราะเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือได้ทัน
เนื่องจากติดกระบวนการในการป้องกันการเข้าวัดตามมาตรา สี่สิบสี่ นี่แหละ
ทำให้เจ้าหน้าที่เข้ามาในวัดได้ไม่ทัน

ที่บอกอย่างนี้เพราะว่าเป็นการโพสต์

สิ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเพราะมาตรา สี่สิบสี่ อืมนะครับ

ทางวัดขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่กี่โมง
โทรไปหากี่โมงเพื่อจะให้เข้ามาดูแลในเรื่องนี้กี่โมง
รับแจ้ง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไปถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาที
ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบนาที
นะครับพระสนิทวงศ์แล้วก็คนในวัดพระธรรมกาย
บอกเอ๊ะทำไมถึงมาช้าจัง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ชีพก็ออกมาโต้เถียงโต้แย้งเหมือนกันนะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกทรงศักดิ์รักศักดิ์สกุลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
กล่าวยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ
แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางเข้าไปถึงพื้นที่
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้น
ก่อนจะพบว่านางสาวพัฒนาได้เสียชีวิตอยู่ก่อนแล้ว
จึงได้นำศพส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ดังนั้นจึงอยากขอให้วัดพระธรรมกายอย่าพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง

ไม่ใช่เพราะการบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่
แต่เห็นว่าเพราะพระธรรมชโยไม่มามอบตัว
และทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างนานามากมาย
อนุญาตที่จะพูดถึงไล่เลี่ยงเวลาหน่อย
เพราะว่าพระสนิทวงศ์ไล่เลียงเวลาอย่างที่คุณ สุภัสลาบอก
คือเที่ยง ยี่สิบเก้า ได้รับแจ้งจากผู้ป่วยโรคหอบหืดต้องการยาพ่น
เอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ
แต่บอกว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ซึ่งจริงแล้วเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพรัตนเวชนะฮะ
เขาติดด่านตำรวจทหารแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้ที่เข้าไปช่วยยังไง
ดังนั้นก็ต้องแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ซึ่งเป็นศูนย์กู้ชีพนเรนทรเป็นศูนย์หลักของรัฐ
ให้เข้าไปช่วยเหลือปรากฏว่าทางโพสต์เฟซบุ๊คของพระสนิทวงศ์บอกว่า
ทางกู้ชีพ หนึ่งหกหกเก้า ไปรับผู้ป่วยตั้งเที่ยง สามสิบเก้า ก็เท่ากับผ่านมาชั่วโมง สิบ นาที
ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้ผู้เสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าทางรถกู้ชีพเขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งตอนเที่ยงสิบนาที
ลองฟังดูนะเที่ยงสิบนาที
แล้วก็รีบรุดไปยังประตูเจ็ดไปถึงที่เกิดเหตุเวลาประมาณเที่ยงสามสิบห้านาที

เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
จุดที่จะไปรับกันจุดนัดพบกันคือบริเวณประตูเจ็ด
ครับแต่เขาบอกว่าพอเข้าไปแล้วนะ
เข้าไปด้วยระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ย
ปรากฏว่าพบผู้ป่วยนั่งคว่ำหน้าอยู่ไม่มีสัญญาณชีพแล้ว
แต่ยังช่วยเหลือด้วยการกดนวดหัวใจเป็นเวลาห้านาที
แต่ไม่สามารถกู้ชีพกลับมาได้
ออกมาแถลงเหมือนกันให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เหมือนกัน
ถึงเรื่องนี้นะฮะบอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว
เวลาบ่ายโมงห้าสิบเอ็ดนาที
เพื่อขอรถพยาบาลนำผู้ป่วยเพศหญิงอายุ สี่สิบแปด ปี
มีอาการหอบส่งโรงพยาบาล
เพื่อไปรับผู้ป่วยกรณีดังกล่าวและประสานพระมหานพพร
แต่ได้รับคำตอบว่าผู้ป่วยได้เสียชีวิตแล้ว
คุณดูเวลาที่แต่ละฝ่ายพูดมามันไม่ตรงกันเข้าใจไหมฮะ
ทางด้านของพระสนิทวงศ์บอกว่าเหตุการณ์เกิดประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
ทางด้านของหน่วยกู้ชีพบอกว่าได้รับแจ้งมาประมาณเที่ยงสิบนาที
เข้าไปถึงจุดที่เกิดเหตุซึ่งไปพบศพของเพศรัชกรหญิงรายนี้นะคะ
บอกว่ายืนยันว่าเป็นการแจ้งเหตุหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้ว
ถึงเข้าไปทีหลังไม่ได้เป็นการรับแจ้งเหตุ
เพื่อที่จะให้เข้าไปช่วยเหลือชีวิต
การเข้าไปช่วยเหลือชีวิตคือการแจ้งเจ้าหน้าที่

นะครับทางด้านพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ออกมาพูดถึงคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ บอกว่าเป็นที่น่าสังเกตว่าหลังจากที่คสชออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ นี้ออกมา
ควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายมักจะมีข่าวบิดเบือน
สร้างความเข้าใจผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐออกมาอย่างต่อเนื่อง
เช่น ข่าวสมาชิกสนชและนายกรัฐมนตรีนับถือศาสนาอิสลาม
จึงต้องการทำลายพระพุทธศาสนา
รวมถึงกรณีบิดเบือนข้อมูลการเสียชีวิตของลูกศิษย์วัดพระธรรมกายด้วย

เสไกอูบอกว่าพระมหานพพรประสานขอรถพยาบาลไปรับตัวผู้ป่วย
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที

ก็ต้องมาเรียงไทม์ไลน์กันนะของแต่ละคนนะคะ

สำหรับพลโทสันเสริญผู้ต่อนะคะบอกว่าอยากวิงวอนให้พี่น้องประชาชน
มีวิจารณญาณแยกแยะระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องไม่จริง
ตกเป็นเหยื่อหลงเชื่อข้อมูลที่บิดเบือนเข้ามาในโซเชียลมีเดีย
ต้องตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าวก่อนนะคะ
พร้อมทั้งขอไปยังผู้ที่ไม่หวังดี
อยากให้หยุดพฤติกรรมมุ่งร้ายสร้างความสับสนหรือว่าเป็นชนวน
ก่อให้เกิดความแตกแยกในบ้านเมืองค่ะ
ครับฟังพยาบาลประจำหน่วยกู้ชีพของวัดพระธรรมกายหน่อยไหม
ก็คือนางสาวสิริรักษ์ธรรมธาราธารกุล
อ้างว่าอยู่หน่วยกู้ชีพรัตนเวศ
ออกมายืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ได้รับข้อความขอความช่วยเหลือจากนางสาวพัฒนาผู้ช่วยเพศรัชกร
ว่าตัวเองเกิดอาการหอบแล้วก็ติดอยู่ในพื้นที่ห้าสิบแปดไร่
รีบเดินทางไปช่วยเหลือทันทีแต่ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้
เพราะเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจจุดสกัดไม่อนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่
ต้องบอกว่าความแตกต่างของกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้ากับกู้ชีพของกู้ชีพรัตนเวศ
คือกู้ชีพรัฐนาเวศเขาเป็นกู้ชีพในพื้นที่กู้ชีพของวัด

แต่ว่าการจะเข้าไปก็อาจจะต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ไม่ให้รถกู้ชีพวัดเข้าไป
ก็ต้องให้กู้ชีพ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์นเรนทรเข้าไป
สำหรับคำพูดของหน่วยกู้ชีพธรรมกายนี้
ก็บอกว่าจะต้องไปทำประวัติก่อน

โดยทีมแพทย์บอกว่าได้โชว์หลักฐานขอความช่วยเหลือ

ขอเข้าพื้นที่ได้ที่ประตูเจ็ดอีก
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ผู้ป่วยอยู่ค่อนข้างไกล
หน่วยกู้ชีพก็ต้องปฏิบัติตามนะ
เพื่อจะได้เข้าไปช่วยเหลือตรงนี้เลยเสียเวลาตรงนี้นะครับ

ก็พบว่าผู้ป่วยนอนอยู่ในห้องเพียงลำพัง

ถึงแม้จะทำการปฐมพยาบาลอยู่ประมาณ สิบ นาที

ก็ไม่ฟื้นคืนกลับมานะครับ

ซึ่งมันจะต้องผ่านอีกหลายด่าน พอเขาคุยรู้เรื่องจบช็อตนั้นเสร็จ
เราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เราขอไปด้วยแล้วกันเขาบอก
ถ้าคุณออกไปคุณก็จะเข้าไม่ได้ แต่ถ้าคุณจะไปดูคนไข้เนี่ยคุณก็ต้องมาที่ประตูเจ็ด
แล้วพอเราโทรคุยกับหนึ่งหกเก้าว่าถ้าให้เขาไปเนี่ยเขาก็ไปไม่ถูก
งั้นรอแล้วกันเดี๋ยวเราไปที่ประตูเจ็ดไปทำเรื่องออก

พอมาถึงประตูเจ็ดก็ต้องมาทำเรื่องออกอีก
ก็คือต้องมีบัตรประชาชนมาเขียนเขียนอะไรอย่างนี้
แล้วก็เรียกหนึ่งหกเก้ามาแล้วเราก็รับรับตัวเราเนี่ยไปขึ้นรถหนึ่งหก
เพื่อไปดูคนไข้ที่ ห้าสิบแปด ไร่
ระหว่างที่ไปเนี่ยก็บอกคนไข้ฉุกเฉินเนาะ
ก็เลยผ่าเลนไปเลยก็เลี้ยวเข้าทางของของสอง

แล้วก็เข้าตรงซอยด้านข้างบ้านสวนตะวันธรรม
ก็มาเจอจุดทหารอีก น่าจะเป็นทหารหรือตำรวจนี่แหละ

พอเข้าห้าสิบแปดไร่คนไข้อยู่ชั้นสี่

ก็เลยบอกหน่วยกู้ชีพพังประตูเข้าไปเลย
ก็เป็นคำพูดของเจ้าหน้าที่ของหน่วยกู้แพทย์ขออภัยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ชีพรัตนเวชนะคะซึ่งก็เป็นหน้าที่หน้าที่แรกที่จะเข้าไปในจุดห้าสิบแปดไร่เพื่อไปช่วยผู้ที่เสียชีวิตหลังจากนั้นหน้าที่ต่อไปก็คือมาที่ประตูเจ็ดเพื่อที่จะรับผู้ป่วยส่งต่อให้กับหน่วยกู้ชีพนเรนทรหรือว่าหนึ่งหกหกเก้านี่แหละซึ่ง เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้าที่ประจำอยู่ที่บริเวณจุดด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเป็นทีมที่เข้าไปช่วยเหลือ ครับ
ให้การไม่ตรงกันนะ บอกว่าได้รับแจ้งในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที ดูจากช่วงเวลาของการแจ้งค่อนข้างไล่เลี่ยกัน แต่ว่านาทีที่เข้าไปช่วย ไม่ค่อยตรงกัน ซึ่ง ตามระเบียบเจ้าหน้าที่วัดจะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมาส่งที่ประตูเจ็ดแต่เมื่อมาถึงพบว่าไม่มีเออ อืมครับ ไม่ค่อยตรงกันนะ ฮะ การนำตัวผู้ป่วยมาส่งที่ประตูเจ็ด
กันไว้รอเป็นระยะเวลาหนึ่งก็เลยตัดสินใจหนึ่งหกหกเก้านี่เลยตัดสิน ใจนะคะเข้าไปในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือยืนยันว่าไม่ได้ถูกกีดกันจากเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดพอไปถึงที่จุดนั้นแล้วนะคะเป็นที่พักบอกว่าประตูล็อกอยู่ พังประตูเข้าไป ถครับล็อกสองชั้นเลย อืมึงถึงไปพบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องนะคะ
ไปทะลุอีก ตอนนี้ครับ

นั่นเลยครับไม่มีการล้อนี่ไม่มีการอยู่เลยนิ่งเลย